ผมยังคงจะต้องเดินหน้าเป็นปากเป็นเสียงให้คนติดเชื้อโควิด ที่เป็นถูกทอดทิ้งต่อครับ
อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกไปเมื่อสักครู่นายกรัฐมนตรีเคยลั่นวาจา
อย่าให้เห็นภาพนี้อีก ภาพนี้ที่นายกพูดถึงก็คือว่า
ภาพของคนติดเชื้อโควิด แล้วมีอาการป่วยจนกระทั่งเสียชีวิตคาบ้าน จำได้ไหมครับตอนนั้นตายคาบ้าน
ก็มี ตายอยู่ริมฟุตบาทก็มี ที่เขาเสียชีวิตคาบ้านเพราะว่า
เขาพยายามจะติดต่อให้เจ้าหน้าที่มารับตัวไปรักษาที่นั่นที่นี่ที่โน่น
แต่ไม่มีใครมารับ รอจนกระทั่งอาการป่วยธรรมดาก็กลายเป็นป่วยหนัก
แล้วก็หนักมากแล้วก็เสียชีวิต นี่คือภาพที่เป็นข่าวในตอนนั้น
แล้วนายกก็บอกว่าอย่าให้เห็นภาพนี้อีก
แต่ว่าตอนที่หมอทวีสินวิศนุโยธิน โฆษกสบคแถลงเมื่อวาน
แถลงเรื่องตัวเลขคนติดเชื้อคนป่วยคนตายสุดท้ายก็มามีประโยคหนึ่งบอกว่า
ในกอทม มีผู้เสียชีวิตที่บ้าน และระหว่างนำส่งโรงพยาบาลหกราย

แปลว่าการที่นายกสั่งการให้แต่ละเขตในกอทม จะต้องมีระบบที่จะคอยรับโทรศัพท์
เพื่อรองรับการติดต่อจากผู้ป่วยโควิดที่ขอความช่วยเหลือ
เอาเข้าจริงมีปัญหาในการทำงาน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

เพื่อให้ประชาชนได้รู้ว่าเออปัญหาที่เขาเจออยู่เนี่ย
เขาจะได้รับการแก้ไขยังไง
หน่วยงานไหนที่จะยื่นมือเข้ามาแก้ไขปัญหาให้เขา
แล้วปัญหาที่เขาประสบอยู่จะได้รับการแก้ไขเมื่อใด
เขาจะได้มีความหวังครับ
ความหวังเนี่ยสำคัญมากนะครับในยามที่
จิตใจเราไม่ปกติจิตใจเราอ่อนแอ
อย่าลืมว่าในช่วงที่ชีวิตตกอยู่ในภาวะยากลำบาก
การตกอยู่ภาวะยากลำบากเพราะติดโควิดนั้นมันโดดเดี่ยว
สิ่งที่ทำให้ชีวิตมีพลังที่จะสู้ต่อคือ

สภาพจิตใจของคนติดเชื้อโควิด
หรือผู้ป่วยโควิดที่ถูกกักตัวเองอยู่กับบ้าน

เพราะว่าคนใกล้ชิดแม้กระทั่งคนในครอบครัว

คนเราเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย

เราจะยากดีมีจนยังไงเราก็ยังมีคนคอยปรนนิบัติคอยดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำได้

แต่คนป่วยจากการติดเชื้อโควิด

ต้องอยู่โดดเดี่ยวต้องเดียวได้

ที่มีหน้าที่ที่จะต้องคอยโทรถามอาการเป็นรายวันเนี่ย
มีหน้าที่จัดยาส่งให้
มีหน้าที่จัดการเรื่องค่าอาหารให้
ต้องมีความพร้อมจริงนะครับ

ก็ต้องสอดส่องหาคำตอบให้ได้ว่า

มันต้องแก้ปัญหาแบบทะลวงท่อ

อย่าให้คาราคาซังอยู่อย่างนี้
ผมก็นั่งนึกดูนะครับ
ปัญหาของรัฐบาลและสบคที่ผ่านมา
ซึ่งยอมรับว่าทำงานกันหนักมาก
แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่า
หลายนโยบายหลายข้อสั่งการ
ไม่มีผลเกิดขึ้นในทางปฏิบัติ

แต่มันเกิดแบบกระท่อนกระแท่น

ก็ไม่มีการแก้ปัญหาที่หน้างาน
สุดท้ายเจ้าหน้าที่
คนทำงานหน้างานก็ทำงานไม่ได้

นโยบายข้อสั่งการที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเยียวยา
ภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งเขาตกอยู่ในภาวะเดียวกันคือลำบากหมด
มีแต่นโยบายครับมีแต่ข้อสั่งการ
แต่มันไม่เกิดจริงในทางปฏิบัติ
ถึงเกิดได้ก็เกิดแบบกระท่อนกระแท่น
เช่นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเนี่ย

เขาฟังนโยบายเขาฟังข้อสั่งการเขาฟังมติแล้ว
เขาก็ดีใจแงนคอคอยกันอยู่ว่า จะได้เมื่อไหร่
กันมาข้ามปีแล้วครับ
มีข่าวว่าจะได้จะได้จะได้ก็ไม่ได้
เขาก็ขอเข้าพบนายก
บางกลุ่มเนี่ยเข้าพบสองหนสามหน
ข้าวพบทีนึงก็ดีใจทีนึง
แต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่ได้
เพราะว่าพอนโยบายมันไหลลงไปถึงผู้ปฏิบัติ

ธนาคารก็เจอปัญหา

มีปัญหาต่างนานาผุดโผล่ขึ้นมาระหว่างทางมากมายไก่กอง
สุดท้ายก็ไม่ได้
ภาคธุรกิจก็ถอดใจยอมแพ้
หลายธุรกิจ รายใหญ่ประกาศเลิกกิจการ
มันส่งผลให้ปัญหาตามมามากมาย

กลายเป็นปัญหางูกินหางขึ้นมาอีก
ซึ่งเราคงจะได้เห็นภาพแบบนี้ตามมา
วันนี้ก็เลยจะขอปิดท้ายด้วยหัวข่าวนี้
ที่อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อเช้า
ประธานสภาอุตสาหกรรมโวย
รัฐบาลเอาแต่สั่ง

ฉะนั้นอยากจะรู้ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย
โดยเฉพาะทำยังไงไม่ให้คนตายคาบ้าน
จะมีการทะลวงปัญหากันยังไงครับ

ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกกระจายด้วย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ